จะต้องมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งแน่นอนรอติดตามครับ
ก็มีรายงานบอกว่าหลังจากที่ที่ประชุมรัฐสภาได้มีการเปิดให้โหวต
ประมาณสักสิบห้านาทีคุณเศรษฐาก็ลงมาตรงตรงห้องประชุมตรงนี้ค่ะ
นะคะแล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์สั้นกับผู้สื่อข่าว
แล้วก็ติดตามการโหวตไปพร้อมกันนะคะ
ตัดกลับมาที่ทางด้านคุณทักษิณนะคะ
ซึ่งเมื่อตอน สิบนาฬิกายี่สิบนาทีที่ไปเข้าสู่ศาลฎีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
คดีที่คุณทักษิณจะต้องรับโทษเนี่ยมีทั้งหมดสามคดีนะคะ
ตัดสินเป็นคดีแรกเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายนปี หกสอง
เป็นคดีหมายเลขแดงที่อมสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลฎีกา
พิพากษาจำคุกสามปีนะคะ
คดีที่สองก็คือคดีหวยบนดิน
ตัดสินเป็นคดีที่สองเมื่อหกมิถุนายนปีหกสอง
เป็นคดีหมายเลขแดงที่อมสิบทับสองพันห้า
ซึ่งสารดีกาพิพากษาจำคุกสองปี
และสามก็คือคดีแก้สัมปทานเอื้อประโยชน์ให้ชินขอบ
ตัดสินเป็นคดีที่สามเมื่อสามสิบกรกฎาคมปีหกสาม
คดีนี้สารดีกาพิพากษาจำคุกห้าปี

เพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็จะเริ่มนับโทษจำคุก

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไป

ทั้งสามคดีเป็นระยะเวลาแปดปีนะคะ

นับโทษซ้อนกันส่วนคดีที่สามก็บวกไปอีกห้าปี
รอนับต่อหลังจากรับโทษคดีที่หนึ่งและสองเสร็จสิ้นแล้ว
ก็รวมเบ็ดเสร็จก็เป็นแปดปีนะคะ
ก็สารก็มีคำสั่งให้นำตัวไปควบคุมไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ตามโทษที่ได้รับนะคะก็มีการควบคุมตัว
คุณทักษิณขึ้นรถฟอร์จูเนอร์สีดำออกจากศาลฎีกามุ่งหน้าไปที่
เรือนจำพิเศษกรุงเทพตอน สิบเอ็ด นาฬิกาตามคำสั่งของศาล
ก็ผู้สื่อข่าวที่อยู่ที่ศาลเนี่ยก็รายงานนะคะ
บอกว่าระหว่างการอ่านคำพิพากษาภายในห้องพิจารณาคดีเนี่ยนะคะ
คุณทักษิณก็มีสีหน้าเรียบเฉย
และเมื่อสารได้สรุปผลการจำคุกก็พบว่าสีหน้าก็ยังคงเป็นเช่นเดิม
นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะคะ